โอ้โหข่าวนี้นี่เจ็บใจแทนคุณลุงจริง
ที่บุรีรำครับคุณลุงอายุหกสิบเอ็ดแล้วนะ
คือพระซึ่งเป็นญาติของเมีย

ไปส่งไกลตั้งเจ็ดสิบกิโลนะ
ระหว่างทางคุณลุงคนขี่คนนี้

จังหวะรูดซิบกางเกงพระท่านขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยครับ

ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ ก็ญาติ กันด้วยไม่น่าจะเกิด
ครับ โอ้เกาหัวแกรกเลย ค่ะ
ลุงอิตครับลุงอิตนุษย์ผักแว่นอายุหกสิบเอ็ดไปแจ้งความกับตำรวจสพประคำ

ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินขาวนะทะเบียนบุรีรำ
คือพระเอ็มเนี่ยญาติกันนี่แหละ
นี่คันนี้คันนี้นะฮะขี่หนีไปเอาผมบอกทะเบียนหน่อยละกัน
เผื่อใครจะเห็นขอไข่สรศรีทอทงแปดห้าสองบุรีรำนะ
นายอิตเนี่ยลุงอิตเนี่ยเล่าบอกว่า
เมื่อวานนี้เก้าโมงเช้าพระเอ็ม
เอ็มนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเมียนะทางเมีย
บวชได้หนึ่งพันศามาหาที่บ้าน
บอกว่าไปส่งหน่อยได้ไหมที่นางรอง
ก็ตกลงครับตกลงไปส่งให้เพราะว่าโอ้แกบอกไม่ไกลมากนะ
ไม่ไกลมากแต่ไม่นานพระเอ็มบอกอ๋อเปลี่ยนแล้วไปส่งเสริงสาง
คราวนี้ไกลล่ะ ถ้าเสริงสางไปเนี่ย
คุณผู้ชมห่างจากบ้านเนี่ยไปเจ็ดสิบกิโลเมตรล่ะ อืม
คุณลุงตอบตกลงเอาญาติเมียปฏิเสธได้ยังไงอะนะ
แม้ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ก็ตามเจ็ดสิบกิโลเมตรก็ต้องไป
เติมน้ำมันให้เต็มถังไว้ก่อนเลยคุณลุงเป็นคนขี่พระท่านซ้อนท้าย
พอไปถึงกลางทางห่างจากบ้านมาสักประมาณสามสิบกิโลเมตรแล้ว
ลุงบอกโอ้โหปวดปัสสาวะไม่ไหวแล้ว
แวะข้างทางหน่อยยืนห่างจากรถไปสองเมตรจังหวะ
แล้วจะกลับยังไงอะไรอย่างนี้ลุงอิดบอกรถแถว
นั้นก็ไม่ค่อยมีผ่านนะครับโบกใครก็ไม่มีใครเขาจอดนะเขากลัวจะเป็นมิจฉาชีพ มีโทรศัพท์
โอ้โหคุณผู้ชมคนอายุหกสิบเอ็ดกดหาชื่อไม่เป็น
กดหาชื่อไม่เป็นอีกมีโทรศัพท์กระทั่งไปเจอกำนันในพื้นที่
ตรงนั้นกำนันอยู่ตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นที่เขาทิ้งไว้
นะครับก็ช่วยมาส่งถึงบ้านมันเป็นยังไงนะลุงอิดฮะ ปวดเยี่ยว
เจ็บเยี่ยวเนี่ยเออพูดง่ายๆไปตามท้าไปอีกเนาะ คราวนี้ผมก็เลยจอดเยี่ยว ทีนี้ พระที่ซ่อนไปได้คือลูกพี่ลูกน้องทำเมียฉันเนี่ยฉันก็ลงไปเยี่ยวก็ไอ้ตีนถนนเนาะครับเออฉันก็เลยกำลังแก้พี่
แกยังไม่ได้แก้เสร็จเลยพระที่ซ่อนไปนั่นเลย ครับ
รถฉันปิ้วไปเลยให้เอารถมาคืนไม่มีเอาเรื่องอะไรดอก
แต่ว่าให้กฎหมายจัดไปตามกันคือว่าศึกคือว่าเอาไปที่คุก
ก็ไม่ว่าไม่เอาอะไรเลยให้แค่รถคืน
แล้วเรื่องคดีลุงอิตทำยังไงในญาติเมียเนี่ย
ลุงอิดบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปแล้วกัน
แต่เท่าที่ทราบมานะพระรูปนี้
ก่อนหน้านี้ท่านต้องคดีฆ่าคนตายมาครับ